ในการทำงานด้วยความเร่งรีบเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เมื่อเช้าเจอสด ร้อนๆเลยมีรถเฉียวแล้วก็หนีไป ค่ะ
ก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะตามได้ไหมว่าคดีนี้จะมีความคืบหน้ายังไง

เป็นรถเมย์สายห้าสามเก้าขับไปเบียดกับรถแท็กซี่
ซึ่งคนก็วิจารณ์กันหนักเลยในโลกโซเทียลนะคะ
ล่าสุดทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้มีการเรียกคนขับรถเมย์
เรียกเจ้าของรถมาสอบสวนเพื่อเอาผิดค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นภาพคลิปนี้นะคะ
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้ชี้แจง
กรณีพนักงานขับรถเมล์สาย ห้าสาม

นี่คือบนถนนราชวิถีซึ่งก็มีหลักฐานชัดเลย
เป็นคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็มีการนำไปโพสต์ในโลกออนไลน์

เบียดขนาดนี้เลยแล้วก็ขับไปเลยอะรถเมย์ขับไปเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้าสามเก้า รุ่งเรือง
ผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมบริการ รถปรับอากาศสาย ห้าสาม
หมายเลขรถ หนึ่งเก้า ทะเบียน
ซึ่งมีนายสุกริตแพรพิรมรัฐเป็นเจ้าของรถเอกชน
และนายสำเนาเดชรุ่งเป็นพนักงานขับรถโดยสาร
ซึ่งก็เรียกตัวมาสอบสวนค่ะ
พนักงานขับรถยอมรับผิดไม่มีข้อโต้แย้งอะไร
ผู้ประกอบการรถก็ยอมรับผิดเหมือนกัน
ในฐานะที่บกพร่องไม่กำกับดูแลพนักงาน
ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของขอสมก.
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก็เลยลงโทษปรับพนักงานขับรถ

และงดปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลาเจ็ดวัน
พร้อมทั้งลงโทษปรับเจ้าของรถเอกชนเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท

นอกจากนี้ยังได้อบรมว่ากล่าวตักเตือนด้วยนะคะ
ถ้าพบว่ากระทำผิดแบบนี้อีก
ก็จะลงโทษสถานหนักต่อไป

รถเมย์ซึ่งเป็นรถร่วมบริการสาย ห้าสาม
ขับไปเบียดรถแท็กซี่เขียวเหลืองบนถนนราชวิถี
ช่วงก่อนถึงวงเวียนอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
กลายเป็นที่วิพักษ์วิจารณ์ของคนในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ